ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็เตรียมที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
ซึ่งในปีนี้น่าจะจัดที่ต่างจังหวัดซึ่งก็เล็งไว้ว่าจะเป็นจังหวัดปริมณฑลนะคะ
รวมถึงเรื่องเฮสโค้ชคนใหม่ที่น่าจะได้ใกล้ข้อสรุปแล้วค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ออกมาเปิดเผยนะคะถึงความคืบหน้าการจัดฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพประจำปี สองพันห้า
ซึ่งในปีนี้ค่ะสมาคมก็จะดำเนินการจัดการแข่งขันในเขตปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดอย่างแน่นอนค่ะ
โดยในเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่สมาคมก็ได้ประสานงานไปยังจังหวัดใกล้เคียงเรียบร้อยแล้ว
เพื่อที่จะประเมินราคาค่าเช่าสนามค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ
ซึ่งตัวเลือกนะตอนนี้ที่มีความเป็นไปได้นะคะก็มีทั้งสนามกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
สนามกีฬาจังหวัดราชบุรี สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา นครราชสีมา และสนามช้างสเตเดียมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมายืนยันด้วยค่ะว่า
ณตอนนี้เหลือตัวเลือกค่อนข้างน้อยแล้วสำหรับการคัดสรรนะคะ
จาก สามสิบหก ทีมเป็น สี่สิบแปด ทีมหรือไม่นะคะ
เพราะว่าเท่ากับมีโอกาสที่จะพาทีมชาติไทยลุ้นไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนั่นเองค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันมีเงื่อนไขที่เข้ามาเกี่ยวข้องบางครั้ง คนภายนอกมารู้หรอกว่า บุคคลเหล่านี้เขามีเงื่อนไขว่าเขาต้องดูกระแส
พอฟีฟ่าประกาศมาว่า จะมี สี่สิบแปด ทีม เขาก็มองว่าถ้าเขามาทำเนี่ยมันมีโอกาสประสบผลสำเร็จเยอะเขาก็อยากมา
ถ้าเกิดเท่าเดิมเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยง
นี่มันคือเงื่อนไขที่ที่บางครั้งเราออกมาพูดข้างนอกไม่ได้
จนกว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้ว ผมบอกแน่ครับเพราะผมก็รู้ว่าทุกคนก็อยากรู้